โชเฟอร์ขับรถสองแถวสีแดง

ด่ากราดด่าลั่นกลางถนน

แล้วบอกมึงลงมามึงลงมากราบเท้ากู

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมฮะ

โชเฟอร์รถสองแถวสีแดงเนี่ย

พรน่าจะเป็นแฟนของคนขับรถสองแถวใช่ไหม
ยายามดึงรั้งแล้วนะฮะแต่เอาไม่อยู่ฮะ
สักพักหนึ่งนี่เขาไปทุบรถบรรทุกเลยนะฮะ
แล้วก็ได้ยินไหมฮะบอกว่าให้ลงมากราบอะไรกูเนี่ยนะครับ
นี่เป็นคลิปขณะที่โอ้โหคนบนถนนเนี่ย
เขาก็ตกอกตกใจแล้วก็ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็เอามาลงในติ๊กต๊อกนะครับ
เจ้าของโพสต์บอกว่าหัวร้อนบนท้องถนน

แต่ถ้าเกิดขึ้นอย่าหัวร้อนอย่าข่มขู่ถือมีดคุกคามแบบนี้เลย
แต่เท่าที่เราส่องไปมันเป็นเหมือนท่อนเหล็กธรรมดานะคุณนะ

อุบัติเหตุรถชนกันแต่หัวร้อนไปหน่อย
พิกัดคือแยกบางกะปิครับ
รถใหญ่กับรถสองแถวบึงกลุ่ม

แล้วคุณดูสิรถข้างหลังไปไม่ได้หมดเลย
ก็คือถนนตรงนั้นเขาก็ยังทำรถไฟฟ้าอยู่ด้วย
ใช่ฮะไปไม่ได้ขวางกันไว้แบบนี้นะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่า

ช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าสองแถวถูกเบียด

แล้วก็ลักษณะมีเรื่องกันมาก่อน

ส่วนรถข้างหลังก็คือรถบรรทุกหกล้อนะครับ
แต่ว่าแฟนของคนขับรถบรรทุกหกล้อให้ข้อมูล

ขับแบบเบรกหยุด

ทั้งที่ตรงนี้รถมันก็ติดกันไปหมดนะฮะ
หกล้อก็เลยพยายามจะเร่งแซง
แต่รถสองแถวหักออกมาขวางไม่ให้แซง
มันเลยเกิดการเฉียวชนกันเล็กน้อย
และทางฝ่ายรถหกล้อก็ได้ขอโทษไปแล้ว

หัวร้อนไม่ยอมรับคำขอโทษ

อยากเอามาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์

จากฝ่ายถูกกลายเป็นฝ่ายผิด
จากคนบริสุทธิ์กลายเป็นคนฆ่าคนตายได้นะ

ถ้าหัวร้อนและมีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะครับ